นักแสดงที่เคยร่วมแสดงกับคุณสรพงษ์ชาตรีนะครับ
ไปที่พิธีรดน้ำศพแล้วนะครับ

บรรยากาศณวัดเทพศิรินขณะนี้นะคะ
มีคนดังในวงการบันเทิงค่ะเดินทางมาร่วมพิธีรดน้ำศพ
สรพงษ์ชาตรีพระเอกผู้ล่วงลับนะคะ
จากไปด้วยโรคมะเร็งปอดด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี
เพื่อร่วมแสดงความไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย

ทางครอบครัวนำโดยลูกสาวขวัญพิมพ์อับศรและภรรยา
ได้เคลื่อนร่างสรพงษ์ชาตรีมายังศาลากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวะ

โดยลูกสาวเป็นผู้ถือกระถางทูบนำศพของคุณพ่อด้วยตัวเองนะคะ
โดยมีไทยเอกพันธ์เป็นผู้ถือพวงหลีด
ทางด้านเจ้าหน้าที่เป็นผู้ถือรูปของสรพงษ์ชาตรี
ซึ่งเป็นรูปภาพใบหน้าที่มีรอยยิ้มที่มีเอกลักษณ์
ที่ใครได้เห็นก็มักจะจดจำรอยยิ้มนี้
ต่อมาในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีมีพิธีรดน้ำศพ
โดยมีบุคคลสำคัญและคนดังในวงการบันเทิง
เดินทางมาร่วมพิธีมากมายเลยนะคะ
อาทิตท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล
โยทัศวรรณ อีทดวงใจ จิ๊กนวรัตน์ กรุงศรีวิไล
ทางด้านจิ๊กนวรัตน์นางเอกคู่บุญถึงกับหลั่งน้ำตา
โดยเผยความรู้สึกว่าที่ผ่านมาพี่เอกสรพงศ์
เสมือนพี่ชายและครูที่คอยสั่งสอน
ถ่ายทอดการแสดงให้กับเธอมาโดยตลอด
และเคยผ่านเหตุการณ์เฉียดตายในขณะเดินทาง
ไปถ่ายหนังถ่ายละครกันมาหลายครั้ง
ซึ่งยกให้พี่เอกคือคนสำคัญ
ที่ทำให้จิ๊กนวรัตน์มีชื่อเสียงมาถึงทุกวันนี้ หลายครั้งในการแสดง พี่เอกก็คอยปกป้องดูแลเรามาตลอด ขี่ม้าจะตกพี่เอกก็คอยพยุง ลงเรือเรือจะล่มพี่เอกก็ต้องคอยช่วย รถไปตกเหวทั้งทั้งคันเลยค่ะรถจี๊ปกิ้งลงมาตก
โดนท่านมุ้ยว่าตลอดเวลาทั้งเรื่องไม่มีความสุขเลย
แต่สุดท้ายเวลาเรื่องนี้เข้าประกวดแล้ว
พี่กับพี่เอกได้ตุ๊กตาทองอะ
ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่อยากจะดึงเวลานั้นกลับมา
แล้วก็กราบพี่เอกมากเลยค่ะ
และเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานะคะมีพิ
มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาศพ

และหลังจากนี้จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ในเวลา สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง
ตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพัน
จากนั้นจะทำการบรรจุศพเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน
เพื่อขอพระราชทาน เพื่อขอพระราชทานเพลิงศพในลำดับต่อไปค่ะ
ณัฐชัย เลาหะพันธ์ถ่ายภาพ ภัทรวดี สันไทยพร

นั่นคือบรรยากาศนะครับที่เราเห็นคนบันเทิงนะครับ
นางเอกคู่บุญอย่างคุณจิ๊กนวรัฐเนี่ยนะ
ไปนะฮะแสดงความรู้สึกที่มีต่อพระเอกตลอดการ
ทั้งในจอและนอกจอครับคุณผู้ชมครับ
อายุทยานะครับโดยไปพบกับพี่ชายของคุณเอก
รพงศ์นะฮะแน่นอนครับ พี่ชายบอกว่า
ตกใจตั้งแต่รู้ข่าวแล้วนะครับไม่คิด
ขามันอ่อนไปหมดอะมันเสียใจครับ
โทรบอกไงเดินไม่เป็นเลย

คิดว่าเขาจะไปไวอย่างนี้
ก็รักษามาตั้งสองปีแล้วอะ

รักษาเขาก็บอกว่าหายแล้ว

ท่านนี้คือในชาญเทียมเสวด
ถ้าดูดีหน้าคล้ายพี่เอกเลยนะ

พี่ชายของคุณเอกสรพงษ์ชาตรีครับ

คนที่สองคือพี่สาวคนที่สามคือเขา
และคนที่สี่สุดท้องคือเอกสรพงศ์นี่แหละ
เมื่อวานนี้พอได้ข่าวว่าน้องชายเสียชีวิต

ไม่คิดว่าน้องชายจะเสียชีวิตเร็วขนาดนี้นะฮะ

และโศกเศร้ากับการจากไปของคุณเอกสรพงศ์

ก็ยังคิดถึงน้องเอก
สมัยตอนเป็นเด็กวิ่งเล่นโตมาด้วยกัน
ต่างคนต่างมีอาชีพกันไป
น้องเอกเป็นคนดีชอบช่วยเหลือสังคมนะครับ
เป็นคนรักครอบครัวรักพี่รักน้อง

งานพิธีพระชธานน้ำหลวงอาบศพด้วย
ขณะเดียวกันนะครับนายวัชลพงศ์ระดมสิทธิพัฒน์
นายกองค์การบริหารส่วนตะมนต์บ้านใหม่อำเภอมหาราช

ก็ไปที่บ้านเกิดของพี่เอกเหมือนกันนะครับ
เอาโปสเตอร์ภาพยนตร์ที่คุณสรพงศ์
แสดงกว่าสองร้อยแผ่นโอ้โหหาดูยากจริงนะ
แล้วก็ฟิล์มเก่าเป็นฟิล์มภาพยนตร์เก่า
เป็นบางส่วนที่หายากที่เก็บสะสมเอาไว้แล้วหาซื้อมาได้
เพื่อมาเตรียมปรับปรุงพิพิธภัณฑ์สรพงศ์ให้สมบูรณ์ครับ
เพื่อจะให้ประชาชนให้ลูกให้หลาน
ให้ประชาชนทั่วไปที่รักในตัวคุณสรพงศ์

นะฮะโปสเตอร์หนังเก่าของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีครับ
คือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของวงการบันเทิงเลยล่ะค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงพระเอกก็คือคุณสรพงษ์ชาตรี
ก็คือนิยามของคำว่าพระเอกเลยทีเดียวนะคะ
อยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน
แล้วก็เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่าง
เป็นทั้งพี่นะคะเป็นทั้งอาเป็นทั้งครูของนักแสดงด้วยกันด้วยนะคะ
วันนี้คนบันเทิงเองก็ได้มีการโพสต์นะคะ
เพื่อร่วมแสดงความอาลัยกับการจากไปของคุณสรพงษ์ชาตรี

คุณแอฟทักษะออนโพสต์ภาพคุณอาสรพงศ์ที่ถ่ายรูปพร้อมกับน้องปีใหม่
แล้วคุณแอฟก็บรรยายบอกว่าขอร่วมไว้อะไรต่อการจากไปของอาเอกสรพงษ์ชาตรี
คุณตาเอกใจดีของปีใหม่
ก็ถ้ารุ่นน้องปีใหม่คุณสรพงศ์ก็จะเป็นคุณตานะคะ
สิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับอาเอก
ภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวร
ก็ได้รับความรักและห่วงใยและให้คำสอนเหมือนเป็นลูกหลานเสมอค่ะ
นี่คือคุณแอฟก็โพสต์เอาไว้นะคะ
คุณต้นหอมสกุลตลาก็โพสต์ภาพ
ข้อความแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณอาสรพงษ์ด้วยนะคะ

ขณะที่เข้าไปกราบตักของคุณสรพงศ์
โพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวนะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่ากราบอาลัยรักสุดใจ
พี่เอกจะอยู่ในใจคนไทยทั้งประเทศตลอดไปครับ

ก็โพสต์ภาพคุณสรพงศ์สมัยหนุ่ม
แล้วก็มีข้อความบอกว่าขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัว
และแฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทยของอาเอกด้วยนะคะ
สวดมนต์ที่อาเอกสอนหนูยังสวดอยู่เสมอ
แล้วก็ทิ้งท้ายด้วยว่ารักและอาลัยค่ะ
นักแสดงหนุ่มอเล็กซ์เรนเดลนะคะ
ก็เขียนข้อความไว้อะไรต่อการจากไปบอกว่า
อาร์ ไอ พี ครับอาเอกเป็นเกียรติแห่งชีวิต
ที่เคยได้ร่วมงานหลายเรื่องกับคุณอา

ขณะที่คุณแซมยุรนันท์โพสต์ถึงพี่ชายในวงการท่านนี้บอกว่า

ผมได้มีโอกาสพบกับพี่เอกในภาพยนตร์เรื่องแรกของผมกำแพงหัวใจ
ตอนนั้นพี่เอกสรพงษ์ชาตรีกำลังฮอตที่สุดในยุคนั้น
พี่เอกก็ให้ความเอ็นดูให้คำปรึกษาในการแสดง
และเป็นแบบอย่างของนักแสดงที่ดี
ก็ต้องบอกว่าเป็นการสูญเสียบุคคลในตำนานของวงการบันเทิง
ไปอีกหนึ่งท่านเลยล่ะค่ะคุณเอกสรพงษ์ชาตรีค่ะ
คิดถึงพี่เอกสรพงศ์อาจจะไม่ได้ไปที่วัดเทพศิรินทร์ไม่ได้ไปที่บ้านเกิดที่พระนครศรีอยุธยา
ส่วนใหญ่คนไปที่นี่ครับวัดสรพงศ์
นี่เรียกวัดสรพงศ์วัดสรพงศ์ที่ศรีคิ้วโคราชครับคุณผู้ชมครับ
ยังมีประชาชนเดินทางนะฮะไปกราบรูปหล่อหลวงพ่อโตกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็ไปอธิษฐานให้คุณสรพงษ์นั้นนะฮะ ขึ้นสู่สวงสวรรค์ครับ
บรรยากาศที่วิหารสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดหลวงพ่อโตสรพงศ์นะฮะอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
นักท่องเที่ยวไปกราบศักระรูปหล่อสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังศรี

ขณะที่จุดทำบุญต่างเช่นจุดบูชาวัตถุมงคล
จุดทำบุญซื้อกระเบื้องมุงหลังคาแล้วก็ซื้อที่ดิน
ก็ยังเปิดให้ประชาชนร่วมทำบุญตามปกตินะครับ
มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการแล้วก็ประกาศอนุโมทนาบุญ
แทนที่ คุณสรพงศ์ที่เคยนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ
นางนงนาเกิดโตอายุหกสิบห้าปี
ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเล่าบอกว่ากำลังจะไปมหาสารคามนะครับ
แวะมากราบศักระรูปหล่อหลวงพ่อโตก่อน
เพื่อความเป็นสิริมงคลและพอทราบข่าวการเสียชีวิตของคุณสรพงศ์
เสียใจมากเพราะว่าเป็นแฟนคลับมาตลอดด้วย
ถือเป็นพระเอกที่มีนิสัยดีมากไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยนะครับ
วันนี้ขอมากราบขอพรจากหลวงพ่อโต
ช่วยโดนบันดาลให้คุณสรพงศ์ไปสู่สวงสวรรค์

ด้านนายพนิษฐ์เพลินจันทิกนะฮะ
ท่านเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิท่านเปิดเผยบอกว่า
ที่นี่เนี่ยยังเปิดรับนักท่องเที่ยวตามปกตินะครับ
สามารถมาทำบุญกันได้มากราบนามัศกาลหลวงพ่อโตได้
แล้วก็ทุกคนนะครับก็จะทำงานที่มูลนิธิ
เพื่อสารต่อเจตนารมณ์ของคุณสรพงศ์ต่อไป
นายวิเชียรจันทรโนไทยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
แสดงความเสียใจแล้วก็อาลัยนะครับ
บอกว่าในนามของพี่น้องชาวจังหวัดนครราชศรีมา
รู้สึกอาลัยต่อการจากไปของคุณสรพงษ์ชาตรีศิลปินแห่งชาติ
ที่พักอาศัยอยู่ในจังหวัดนครราชศรีมา
และได้ประกอบคุณงามความดีเอาไว้มากมาย
โดยเฉพาะมูลนิธิสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรมรังศรี
หรือวัดหลวงพ่อโตได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม
ในนามพี่น้องชาวจังหวัดนครราชศรีมา
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณสรพงษ์ชาตรี
และขอแสดงความอาลัยมาณที่นี้
เชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวโคราชนะครับ
จะเดินทางเข้าร่วมงานศพของคุณสรพงษ์ชาตรีเป็นจำนวนมากนะครับ
ส่วนการนะฮะผลักดันให้วิหารหลวงปู่โตนะฮะทางจังหวัดเนี่ย
จะดำเนินการตามเจตนารมณ์ของคุณสรพงษ์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
แล้วก็สนับสนุนทุกกิจกรรมอำนวยความสะดวก
ส่งเสริมด้านการประชาสัมพันธ์ให้กับทางวัด
ซึ่งที่ผ่านมาคุณสรพงษ์ชาตรีนะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ย
ได้มีการบริหารจัดการที่ดีเป็นระบบมาโดยตลอดครับ ค่ะ